ไปที่อุดรธานีครับชนแล้วหนี
หนีแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยนะเป็นยังไงไปดูครับ

อย่าหนีพี่ลงมาก่อน ไม่หนีไม่ได้จอดก่อนจอดก่อนอย่ามั่วพี่อย่ามั่ว

โอ้ย ขอคอเก้าเก้าศูนย์

เฮ้ยมันหนีอะครับ นี่ครับ รถเล็กชนรถใหญ่ รถเล็กหนีฮะ คุณสิรินภาผู้เสียหายเล่าบอกว่า
เธอเนี่ยขับรถจากกุมภาวาปีเข้าตัวเมืองอุดรใช่ไหมจะมาส่งลูกชายกลับบ้านพัก
แล้วก็จะไปรับสามีที่ท่ากาศยานอุดรธานีด้วยที่เพิ่งจะบินกลับมาจากกรุงเทพ
ขณะจอดรถส่งลูกชายจะเข้าบ้านพักแถวหน้าโรงเรียนเทศบาลห้า
รถคู่กรณีขับมาชนฮะชนเธอหน้าตาเฉยเลยแล้วก็ขับหนีไปหน้าตาเฉยเลยนะครับ
ก็เลยไปแจ้งความสุดท้ายตำรวจตามไปเจอรถจอดทิ้งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่เทศบาลเมืองหนองสำโรงนะครับไปหาจนเจอบ้านคู่กรณี
แต่ตำรวจก็ยังตอนนั้นยังไม่กล้าจะดำเนินการอะไรเพราะมันเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับ
คุณผู้ชม คราวนี้พอจะเชิญมาไกล่เกลี่ยคนขับไม่ยอมมาครับ
บ่ายเบียงบ่ายเบียงเจ็บหน้าอกเจ็บหน้าอกส่งลูกสาวมาแทนนะฮะ
ซึ่งก็ตกลงอะไรกันไม่ได้เพราะว่าลูกสาวคู่กรณีก็ไม่รู้เรื่องอะไรไงนะครับ
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์กระทั่งตัดสินใจนะครับให้ประกันเนี่ยเข้ามาเคลียร์แทน
เบื้องต้นวันศุกร์นี้นะครับจะมีการเจรจานัดไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งฮะ คือเขามาชนเราพี่พอดีเราจอดรถอยู่เฉยส่งลูกลงรถ แล้วพอดีมาชน พอชนปุ๊บเขาก็ไม่จอดไม่อะไรที่เขาก็หนีตามคลิปมาค่ะทีเนี้ย
ไปสถานีตำรวจก็เขาให้ลูกเขาไป ลูกเขาก็บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวพวกหนูก็ยื้อไปยื้อมาจนเที่ยงคืนตีหนึ่งนุ่นบอกเขาก็ไม่มาแล้วตำรวจก็บอกว่าจะจะตามยังไง ลูกสาวก็บอกไม่รู้ไม่รู้พวกหนูก็เลยมันเหนื่อยนะพี่มันก็เลยตัดสินใจพากันกลับ
แล้ววันนี้ก็เลยไปใหม่ก็เลยยกให้ประกันอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากให้รับผิดชอบทุกอย่างนะพี่ค่านู่นค่านี่ค่าเสียเวลาทุกอย่าง
แต่ทีเนี้ยโทรหาเขาก็ไม่รับแล้วโทรหาลูกสาวลูกสาวเขาบอกว่าวันศุกร์ตอนบ่ายอย่างนี้นะ